ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะเป็นเรื่องของเพื่อนบ้าน
ชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่งบอกว่าไม่ไหวเลยอะค่ะเพื่อนบ้านหลังเนี้ย
วันดีคืนดีปล่อยสุนัขออกมาเพ่นพ่านในหมู่บ้าน
วันดีคืนดีขับรถเร็วจนเกือบจะชนคนที่อยู่ในหมู่บ้านลองไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แม่พ่อเดินอยู่ เอามึงยังไม่ชนแต่มึงจะชนกูอะ มึงจะชนจะชนนะ กูชนหรือยัง คุณหมอ

โอ้โหคลิปนี้คือรถเก่งคันนี้ขับเร็วนะคะ
เร่งเครื่องแบบเร็วเลยอะ

ถนนในหมู่บ้านนะคะคุณผู้ชม เร่งเครื่องเร็วแล้วก็ไปเบรกเสียงดังจนคนในบ้านที่ถ่ายคลิปวิ่งออกไป
แล้วคุณตาท่านนี้เห็นไหมคะมีปากเสียงกับคนในรถ ก็เหมือนกับมีการท้าทายกันให้แจ้งความดำเนินคดี
ผู้หญิงที่นั่งมาในรถพยายามจะห้ามนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
เราตามเรื่องให้ ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านที่เกิดเรื่อง
ไปคุยกับคนที่อยู่ในคลิปนะคะ พันตรีดำรงอายุเจ็ดสิบเป็นทหารเกษียณอายุราชการ
แกก็เล่าให้ฟังว่ามีเรื่องกับเพื่อนบ้านคนนี้มานานเป็นปี แล้วก็มีเรื่องกันบ่อยมาก
เริ่มต้นทะเลาะกันด้วยการที่คู่กรณีค่ะก็คือตัวเพื่อนบ้านคนนี้
ปล่อยสุนัขออกมาวิ่งนอกบ้านตอนเย็นแล้วเป็นสุนัขพันธุ์ที่ค่อนข้างดุนะคะ
ก็พยายามจะเตือนให้ระวังกลัวสุนัขจะไปกัดเพื่อนบ้าน เตือนไปเท่านั้นแหละเขาโกรธเขาไม่อยากให้เตือนไม่ยอมให้เตือนเตือนปุ๊บโกรธ
หัวร้อนเดินกลับเข้าไปในบ้านเอามีดมาขู่เลยค่ะแล้วก็มาต่อว่ามาด่าสารพัด
หลังจากนั้นก็โดนอีกคอยหาเรื่องตลอดเลยปล่อยสุนัขออกมาวิ่งเล่นเหมือนเดิม
เกือบจะไล่กัดชาวบ้านตั้งหลายครั้งจนตัวพันตรีดำรงเองแกก็เกือบจะโดนสุนัขกัดนะคะ
พอยกไม้เท้าทำท่าจะไล่ เจ้าของสุนัขด่าแกบอกจะทำร้ายหมาเหรอ
นี่ค่ะแล้วเรื่องมันรุนแรงขึ้นเรื่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะสองสามวันก่อนกำลังเดินออกกำลังกายอยู่หน้าบ้าน
กระโดดหลบเอาชีวิตรอดนะคะสุดท้ายก็เลยต้องเถียงกัน
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นคลิปภาพ พันตรีดำรงแกแจ้งความที่สพนปลิง
แจ้งความข้อหาพยายามฆ่าเลยค่ะแต่ตำรวจบอกว่าขอลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน
เพราะตำรวจมองว่าการกระทำมันยังไม่เข้าข่ายความผิด
ก็เลยตัดสินใจว่าติดกล้องวงจรปิดดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
ลองฟังเสียงพันตรีดำรงดูนะคะ ตอนขากลับมา ผมเอะใจแล้ว ผมก็คอยระวังตัวไว้นะ แล้วป๊าดมา พอมาถึงผม มาจะเข้าผมผมก็โดดลง แล้วมันก็หักออก เหมือนเหมือนกับเขาจะขับชนเรา
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับนางพันนีซึ่งบ้านอยู่ติดกับคู่กรณีนะคะ
ก็บอกว่าเพื่อนบ้านรายนี้นิสัยไม่ค่อยดีจริงเข้ากับเพื่อนบ้านไม่ค่อยได้เลยค่ะพี่
คุณผู้ชมค่ะคืออย่างเรื่องเล็กนะ

ใบไม้หน้าบ้านปลิวไปใส่บ้านคู่กรณีแค่นี้เลยนะคะ
โดนด่า แล้วก็ให้ตัดต้นไม้ที่ยื่นเข้าไป
พอต้นไม้หรือรางน้ำของบ้านของบ้านคู่กรณียื่นไปบ้านคนอื่นไม่รับผิดชอบ
ทำเฉยชาวบ้านเขาเอือมกันมากเลยอะค่ะ
คือนางพันนีใช้คำว่าเพื่อนบ้านคนนี้นิสัยแย่มากไม่มีใครอยากคบด้วยเลย
ส่วนทางคู่กรณีก็คือตัวเพื่อนบ้านที่ถูกกล่าวหาว่านิสัยไม่ดีเนี่ยนะคะ
เอาจริงทีมข่าวของเราก็พยายามจะคุยนะคะ
จะได้อยากได้ข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งนะเพื่อความเป็นธรรมนะคะ
แต่เจ้าตัวเขาปฏิเสธที่จะชี้แจงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เขาบอกแค่ว่าไม่พูดไม่พูดอย่างนี้ค่ะ

ก็เลยยังไม่ได้ข้อมูลจากทางเพื่อนบ้านที่ถูกกล่าวหานะคะ